ให้คุณผู้ชมดูภาพแปลกของรถคันสีขาวคันนี้
ว่ามีอะไรเกาะอยู่ฮะตอนแรกดูแล้วนึกว่าเขาแต่งรถ

แต่ส่องเข้าไปใกล้ทั้งหมดทั้งมวลมันคือรังต่อหัวเสือ
แล้วคือมันอยู่ตรงใกล้กับล้อถ้าเกิดว่ารถคันนี้มันวิ่งแล้วยังไงอะ
เดี๋ยวมาตอบให้ฟังว่ารถคันนี้มันวิ่งได้หรือวิ่งไม่ได้
แต่รังขนาดใหญ่แบบนี้นะหลายคนที่เข้าไปใกล้
แล้วก็เห็นรังแบบนี้ก็กลัวต่อหัวเสือมันคงเยอะนะ
เข้าไปใกล้คันนี้ไม่ได้เลยนะอันตราย
รถคันนี้จอดอยู่ที่อู่ซ่อมรถเดากันถูกแล้วใช่ไหม

มันเสียมันไม่ได้แบบว่าขับใช้งานอย่างนี้หรอ
ใช่ครับจอดอยู่ที่อู่ซ่อมรถภายในชุมชนร่วมใจ

เลขทะเบียนนี่คือบ่อใบไม้ทอทงสี่ศูนย์ห้าสามนครศรีธรรมราช
เพราะว่าหลายคนไปจดจ้องเลขทะเบียนตรงนี้นะครับ
คือเราก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะผู้สื่อข่าวของเราก็แค่ส่อง

ก็เห็นเลยรังต่อหัวเสือรังใหญ่มาก
รูปทรงเนี่ยชาวบ้านบอกคล้ายเจดีเลยนะ
คุณอยากรู้ไหมว่ารังต่อนี้สูงเท่าไหร่

เมตรหนึ่งเลยนะ ครับรังเนี่ยกว้างประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะฮะ
แล้วก็ฝูงต่อหัวเสือมีอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกัน

ชาวบ้านนอกจากจะตะลึงในความแปลก
ที่ต่อหัวเสือมาทำรังตรงรถแล้วนะฮะ
ก็แน่นอนไปส่องดูอะไรที่เป็นตัวเลขของรถคันนี้เอาไปเสี่ยงโชคนะครับ
ทีนี้เราก็ไปคุยกับช่างซ่อมรถที่อู่แห่งนี้
คือก็เปิดเผยบอกว่ารถคันนี้แหละเป็นรถที่เพื่อนเจ้าของอู่นำมาจอดไว้
และไม่ค่อยได้ขับใช้งานจอดอยู่นิ่งแบบนี้หลายเดือนแล้ว
เมื่อสามเดือนก่อนนะคุณเริ่มมีต่อหัวเสือฝูงดังกล่าวมาสร้างรังบริเวณซุ้มล้อรถ
มาสร้างรังเล็กจนกระทั่งโอ้โหทำรังกันใหญ่โตสูงเป็นเมตรแบบนั้นนะครับ
แต่ไม่มีใครเข้าไปก่อกวนมันไม่มีใครเข้าไปรบกวนมัน
เพราะกลัวว่าจะได้รับอันตรายด้วยแล้วก็ปล่อยไว้จนมันสร้างเป็นรังใหญ่โตอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
คันนี้มันจอดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งานใช่ไหม
รังต่อหัวเสือเนี่ยทางอู่ซ่อมเขาบอกว่าก็คงยังไม่เอาออกหรอกนะฮะ
เพราะว่ารถมันยังไม่ได้ออกไปใช้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จะเอารถมาซ่อมเอาออกไปใช้เนี่ย
ก็จะให้เจ้าหน้าที่มาดูแลจัดการแล้วก็หรือไม่ก็อีกทางหนึ่งคุณคือ
รอรอให้ต่อเนี่ยมันย้ายรังไปเองซะก่อนโอ้ขับไม่ได้นะคันนี้ไม่ได้ขับไปไหนนะฮะ
ถ้าขับไปไหนตามท้องถนนคงแปลกหูแปลกตาคนที่เห็นนะ
แล้วก็ต่อมคงบินออกมาแบบโอ้ยจะไปต่อยเตยชาวบ้านอีกเนี่ยนะคะ